ไม่ใช่แค่หนังไทยที่ส่งไปฉายต่างประเทศในประเทศเพื่อนบ้านนะ
แต่มีหนังจากประเทศเพื่อนบ้านส่งเข้ามาฉายในประเทศไทยบ้านเรา
ล่าสุดกับผลงานภาพยนตร์เรื่องหงหามเต่าจากสปปลาวที่โด่งดังสุดๆเลยนะคะบันเทิงไทย

ชมนะคะไปติดตามการเปิดใจของทีมผู้สร้างผู้กำกับและนักแสดงพร้อมๆกันค่ะ
เสื้อเธอ ต่อไปจะพบกับฮักที่สมหวังหรืออาจต้องผิดหวัง อีกจะครั้งแล้วมันจะเป็นหยัง เพราะทุกครั้งเวลาที่เราได้ฮักกันมันดีต่อ
หงหามเต่า ข้อยตั๋วเจ้า เฮาฮักกัน
รู้สึกดีใจหลายเนาะที่คนลาวเนาะให้การสนับสนุน
มันเห็นให้พวกเขานักแสดงมีความรู้สึกดี์ได้
หัวซึ่งฮาให้โอ้น้ำตาไหลเนาะไผ่บ่ได้เบิ่งเสียใจ จากที่คนแบบ
เคยนั่งแบบเต็มห้องอันฮูปเงาอะนะอัน สามร้อยซาวคนนะ คนก็เข้าไปอัดกันนั่งแถวหน้าก็นั่งอย่างซี้มันก็เลย

แสดงโดยคนลาวกำกับโดยคนลาวทุกอย่างมันจากคนลาวหมดเลย
และทุกคนสนใจในในโตรูปเงาตัวนี้แล้วเป็นกระแสหลาย

ทั้งงาม ทั้งใจดี นางฟ้าเห็น
เห็น หงมักสุด ขาโต๊ะกับหัวไก่แซ่บสุด

สุกินเบิดซะอันแซ่บนะ จงไว้แต่ตีนนี่แหละให้กูกิน
เออเค้าจะสนใจในตัวของฮุกเงาบ่
คันแม่นสนใจเอาเข้าอันตลาดของประเทศนี้ได้บ่
ได้บอกอันนี้ก็ต้องขึ้นนำผู้จัดจำนาย
เนาะหากส่วนอันผู้เฮ็ดเนาะฮูกเงาอันอยู่เมืองลาวนี่
คนที่สร้างเนี่ยอาจจะบ่คิดดอกว่าโอ้ยเราต้องตีตลาดเนาะประเทศนั้นประเทศนี้
มันเพราะว่าอันมันยังอยู่สูงเกินไปเนาะมันยังเหนือจินตนาการอยู่
เพราะว่าเอาที่แน่ๆแล้วที่สำคัญคือ
ต้องตีตลาดของประเทศเขาให้มันแตกก่อน
แล้วเราค่อยไปตีแบบตลาดของเพื่อนบ้านจังซี่
เพื่อนไอ้เจี๊ยาบ้าวมาว่าว่าเค้าต้องตีตลาดบ้านเค้าก่อน
เฮาบ่บ่บ่ต้องฟ้าวไปคิดว่าเฮาต้องไปอยู่กับคนอื่นเทื่อนะ
เฮาต้องเฮาเฮ็ดจังได๋ให้เฮาเก่งก่อนอยู่บ้านเฮา
เฮาตีตลาดบ้านเฮาเฮ็ดให้คนเฮามักเฮาหลายๆขึ้นก่อน
เราจึงลองไปบ้านคนอื่นเบิ่งว่าก็จะสิมักในตัวเฮาบ่นะ

ใจอะนะเนาะผู้หญิงทุกคนนะเขายอมเฮ็ดทุกอย่างเพื่อคนที่เขาฮัก
แต่คันเราฮักโต เราก็ต้องยอมเฮ็ดเพื่อโต
เรื่องนี้บ่ผิดหวังแน่นอนว่าจะเป็นอ่าฉากตลกมุกตลกต่างๆ
แล้วก็สิเห็นวัฒนธรรม เห็นการนุ่งถือของคนลาว
แล้วก็เห็นการอ่าว่าพวกเขาจีบจีบกันจั่งใดพวกเขาลมกันจั่งใดพวกเขาอยู่นำกันจั่งใด
บางคนอาจจะยังบ่เคยเห็นประเทศลาวเทื่อค่ะ
หนังอ่ารูปเงาตัวนี้ก็จะเผยแพร่ให้เบิ่งเนาะ
โดยเฉพาะธรรมชาติอยู่ประเทศลาวยังมีหลายอันที่
พอทียังเห่านิ่งบูหินเถอะก็อยากให้ไปบึงกัน
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะ ยี่สิบห้า โรงที่ภาคอีสานค่ะ

เอาคนหนาฮักเราโหเนาะ ผิดหวังอีกเป็นพันครั้งแล้วมันจะเป็นอย่างเพราะทุกครั้งเวลาที่เราได้ฮักกันมันดีต่อใจ
โปรดติดตามตอนต่อไป